ตอนนี้ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานะคะได้เกิดไฟป่าค่ะ
ซึ่งลุกลามกินพื้นที่ประมาณ สามจุดหก ตารางกิโลเมตรนะคะ
ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องเร่งอพยพออกจากพื้นที่
นอกจากนี้นะคะยังเกิดปรากฏการณ์ทอร์นาโดไฟที่หาดูได้ยากด้วยนะคะ

นี่คือภาพของทอนาโดไฟนะคะหรือที่รู้จักกันในอีกหนึ่งชื่อว่า
ไฟปีศาจค่ะซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยาก
ปรากฏการณ์ทอนาโดไฟเกิดขึ้นในเมืองซานตาบาบาร่ารัฐแคลิฟอร์เนีย
เมื่อวานนี้ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นจากไฟป่า
ในเขตป่าสงวนแห่งชาติลอสปาเดรส ผนวกกับอิทธิพลของลมแล้งที่พัดอย่างรุนแรง
จนเกิดเป็นทอนาโดไฟดังกล่าวนะคะ
ขณะนี้สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ทางตะวันตกของสหรัฐได้ลุกลาม
กินพื้นที่ประมาณ สามจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร
ส่งผลให้ทางการต้องอพยพประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงกว่า เจ็ดร้อย คนอย่างเร่งด่วนค่ะ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐคาดการณ์
ว่าเหตุไฟป่าครั้งนี้จะส่งผลให้อุณหภูมิในพื้นที่ทะเลทรายในรัฐทางตะวันตก
เพิ่มสูงขึ้นถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ